คุณผู้ชมครับมาดูประเด็นนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของ

เมื่อวานนี้เขามีการประชุมกันและผลออกมาในช่วงดึกเลยนะครับ

คุณผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยนะฮะอย่างที่ทราบกันว่า
มติลงโทษสองสสชายจากพรรคก้าวไกล
มีคนหนึ่งก็คือโดนขับออกนะครับจากสมาชิกพรรคอีกคนนั้นถูกคาดโทษ
แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าตอนนี้เนี่ยนะครับมันมีแรงกระเพื่อมเกิดขึ้นภายในพรรคโดยเฉพาะ
จากฝั่งของทางกรรมการบริหารพรรคหลายคนแล้วก็โดยเฉพาะสสผู้หญิงภายในพรรคด้วยนะครับ
เมื่อวานนี้ครับที่ประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลครับแล้วก็มีสส ได้ประชุมกันแล้วก็ลงมตินะครับในการลงโทษ
สสองคนครับคือนายวุฒิพงษ์ทองเหลาสสปราจีนบุรีเขตสอง แล้วก็อีกคนนึงคือทางนายชัยยามพวานมั่นเพียรจิตนะครับเป็นสสกรุงเทพ
เขต ยี่สิบหก หรือว่าสสปูอัดเนี่ยนะครับ ที่ประชุมครับเห็นตรงกันว่าทั้งสองมีพฤติกรรมคุกคามทางเพศจริงครับขัดต่อวินัยพรรคขั้นร้ายแรงขัดต่ออุดมการณ์และคุณค่าของพรรค
มติลงโทษสูงสุดต่อนายวุฒิพงศ์สสปราจีนบุรีนะฮะท่านซ้ายมือในหน้าจอเนี่ยนะครับคือให้ขับออกจากสมาชิกพรรคแต่ที่เป็นประเด็นก็คือคนขวาครับตัดสิทธิ์ทั้งหมดคาดโทษไปตลอดสมัยประชุมหากมีพฤติกรรมซ้ำก็ให้พ้นจากสมาชิกพรรค
มีคำถามต่างเกิดขึ้นมากมาย ก็เลยมีคำอธิบายแบบนี้ว่าถ้าเกิดว่าจะมีการขับออกในตามกฎหมายแล้วเนี่ยนะครับ
ต้องได้เสียงสามในสี่ของที่ประชุม นะครับสามในสี่จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบหกเสียง นะครับ ค่ะ
แต่ว่าเสียงส่วนใหญ่หนึ่งร้อยหกเสียงจากผู้เข้าประชุมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเสียงนั้นเห็นควรให้ขับออกจากพรรค
หมายถึงขับคุณปูอัดคุณปูอัดก็เลยรอดในการถูกขับออก
ล่าสุดเนี่ยนะครับทางโฆษกพรรคอย่างคุณไอติมครับสสบัญชีรายชื่อคุณพริศวัชรศิลป์เนี่ยนะครับ
โดยการรวบรวมเสียงโหวตไม่เห็นด้วยให้ขับออกเนื่องจากสนิทกันส่วนตัว
คุณไอติมยืนยันนะครับบอกว่าไม่เป็นความจริงครับเพราะตนคือหนึ่งเสียง
ที่ลงมติให้ขับสสปูอัดออกจากสมาชิกพรรค
ซึ่งทุกคนก็ต่างรับรู้เพราะว่าเป็นการลงคะแนนเปิดเผย
ทีนี้อย่างที่บอกไปว่าก็มีแรงกระเพื่อมต่างๆเกิดขึ้นนะครับ
สสกรุงเทพคนหนึ่งผู้หญิงครับคุณไอซ์รักชนกศรีนอกนะครับ
โพสต์เฟซบุ๊ก ประกาศ ว่าได้มีการ โหวตให้ขับทั้ง สองคนออก จากการเป็น สมาชิกพรรคข้อไหน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเอ่อเท่าที่ทราบก็คือเอ่อยัง
แม้จะผิดหวังกับมติที่ออกมาแต่ก็พยายามทำความเข้าใจ
แล้วก็จะรอดูว่าผู้กระทำนั้นจะแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมและต่อเหยื่ออย่างไร
จะมีความจริงใจหรือว่าจะแค่แสดงอีกฉากหนึ่ง
ระหว่างนี้จะขอหยุดร่วมกิจกรรมกับพักนะครับขอลาป่วย
เพื่อรักษานะครับอาการบาดเจ็บในหลักการนะจนกว่าจะมีการแถลงรับผิดและขอโทษเหยื่อนะครับ
คือตอนนี้เนี่ยอย่างคุณวิโรจน์ลักษณะอดิศรครับ ก็มีการโพสต์เช่นเดียวกันนะ
บอกว่าชายามพวานควรลาออกนะครับทางสกเนิร์สบางซื่อ กรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ
บอกว่าหน้าด้านไม่มีความละอายแก่ใจ

ทีนี้ทางคุณช่อครับโฆษกคณะก้าวหน้านะครับ
คุณพันนิกาวานิสโพสต์เช่นเดียวกัน

โหวตขับออกจากสมาชิกพรรคหนึ่งร้อยหกเสียงขาดเพียงสิบเสียง
นะครับก็เลยขับออกไปได้ตามกฎหมายเนี่ยถึงขนาดนี้ก็เรียกร้อง
ให้สสปูอัดนั้นแสดงสปิริตนะครับลาออกจากตำแหน่ง

แล้วก็มีการลงท้ายนะครับพักใหญ่กว่าคนประชาชนใหญ่กว่าพัก

นายวุฒิพงศ์ทองเหลาสสปราจีนบุรี
ผมต้องใช้คำว่าเป็นอดีตพักเก้าไกลแล้วเนี่ยนะครับ
แถลงข่าว ที่รัฐสภาหลังจากที่เมื่อวานนี้ถูกขับออก
เมื่อกี้มีโพสต์ของอาจารย์ปิยบุตรด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
ทางคุณวุฒิพงศ์เนี่ยบอกว่าจากกรณี คุยแชทไลน์ในลักษณะคุกคามทางเพศ
ระบุว่ากรณีของตนมีความซับซ้อนเกี่ยวข้องกับการทุจริตในจังหวัด
ซึ่งตนเคยแจ้งไปยังพักแต่ถูกเพิกเฉยจากนั้นก็ถูกร้องเรียนครับ
มั่นใจว่าผลการลงมติที่ออกมาเป็นเรื่องการเมืองภายใน
ซึ่งตนเคยเสนอให้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมภายนอกพัก
ซึ่งง่ายและไวกว่าแต่พักนั้นใช้กระบวนการภายใน
การพิจารณาของคณะกรรมการครั้งที่สอง
กรรมการก็เข้าไม่ครบไม่มีความพร้อม
แล้วก็มีอีกคำนึงเขาใช้คำว่าอีกทั้งเนี่ย
ทำให้เสียงที่ลงมติเนี่ยนะครับมันไปห่างจากกรณีของคุณปูอัดนั้น
เสียงแล้วก็ตั้งข้อสังเกตได้ว่า
มีกรรมการบริหารพักเก้าไกลบางคนพูดล่วงหน้าในลักษณะชี้นำครับ
แต่ตนก็เคารพมติภักดิ์นะครับ
มีเสียงของทางสสปราจีนบุรีคุณวุฒิพงศ์ทองเหลาครับ
หลายเรื่องครับมีอะไรขึ้นหลังจากนั้นเราจะเห็นการแถลงข่าวก่อนล่วงหน้า ของทางกรรมการบริหารพรรคบางท่าน นะครับก่อนล่วงหน้า
ครับผมย้ำซึ่งในลักษณะนี้มันเป็นการชี้นำหรือเปล่า แล้วก็การแถลงก่อนวันที่จะมีการตัดสินนะครับ
คือเมื่อวานก่อนหน้าประมาณสองวันก็เกิดขึ้นอีกครั้ง ซึ่งผมต้องถามว่าความเป็นธรรมในส่วนนี้ซึ่งผมก็ไม่ขออนุญาตก้าวล่วงว่าก็ทำไปเพราะอะไร การเมืองครับ มันเป็นการเมืองครับ มันเป็นเรื่องการเมืองครับ ผมตอบได้แค่นี้ การเมืองในพรรคใช่ไหมคะ เกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น นี่ครับคุณผู้ชมครับค่ะ
จากประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเข้าไปดูนะผมก็พยายามเข้าไปดูใน Twitter นะครับของสสหญิงหลายคน นะครับเมื่อสักครู่นี้เราอ่านเนี่ยมีสกด้วยนะคุณเนิร์สเนี่ยนะครับสกบางซื่อเนี่ย แล้วก็สสหญิงหลายคนครับนะครับอย่างทนายแจม ค่ะ
มีการเปลี่ยนโปรไฟล์เป็นสีดำเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ มีทางคุณพัชรินนะ
ก็เป็นสสกรุงเทพคนหนึ่งของก้าวไกลเช่นเดียวกันนี่ก็เป็นแรงกระเพื่อมสำคัญ
ค่ะ นะครับภายในภายในพรรคก้าวไกลแล้วก็เป็นที่พูดถึงอย่างมากกว่านี้นะฮะ
ในสื่อโซเชียลมีเดียนะ ครับโดยเฉพาะเนี่ยเห็นใน Twitter ใน X เนี่ยนะครับ ใช่
โอ้โหพูดกันเยอะแยะมากมายแฮชแท็กนะฮะชื่อของคุณปูอัดนั้นตอนนี้เนี่ย
ไประดับหมื่นกว่าโพสต์แล้วนะครับ เดี๋ยวก็ รอดูหลังจากนี้ ค่ะ
โดยเฉพาะกระแสกดดันนี่สสปูอัดคือท่านนี้นะคนที่เป็นประเด็น ค่ะ
นะครับว่าจะลาออกไหม นะครับ ใช่ ค่ะอะนี่ก็คือเรื่องร้อน อืม
ในพรรคก้าวไกล นะคะ ครับ